เป็นเรื่องฮือฮาสาวตาสีม่วง

มาจากร่างกายของเราเองสาวตาสีม่วง
เป็นผลสืบเนื่องจากการใช้ยาฟาวิพิราเวีย

อยากหนีไปไกลๆเลย อยากพักอะ

ไม่มีการใช้คอนแท็กเลนส์แต่ประการใด
สาวตาสีม่วงผลพวงทานยา

พี่ราเวียครับเพราะว่าสาวคนนี้คุณแพรวฮะ
ชุดแรกไม่เป็นไรชุดต่อไปคือชุดที่สองเฮ้ยตาเริ่มมีอาการแปลก
เริ่มหวาดภาวะแล้วฮะแต่ไปมาหลังจากใช้ยาชุดที่สองแล้ว
ถัดมาวันที่สองวันที่สามอาการดีขึ้นอาการไม่เป็นอาการไม่ผิดปกติแต่ประการใด
ร่างกายไม่เป็นอะไรเลยนะไม่มีอาการปวดแสบปวดร้อนใด
มีแค่ตาเท่านั้นที่เปลี่ยนจากสีดำกลายเป็นสีม่วง
อาการก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยฮะแล้วอาการตาสีม่วงมันก็ค่อย
หายไปเรื่อยเหมือนกันนี่คือความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องฮือฮาสาวตาสีม่วงแต่เหตุการณ์ของคุณแพรวไม่ใช่กรณีแรก
เคยมีแล้วฮะเคยมีคนที่ทานยาฟาวิแล้วตากลายเป็นเปลี่ยนสี
สีรอบนี้เนี่ยเป็นหนูน้อยทารกทารกอายุประมาณสักไม่นับขวบดิ
นับเดือนได้ไหมไม่ถึงแปดเดือนดีแล้วติดตามครอบครัว
ติดโควิดตามครอบครัวก็เลยใช้ยาฟาวิพิราเวียเหมือนกัน
หนูน้อยคนนี้มีอาการตาสีน้ำเงิน ไม่เหมือนกับคุณแพรวนะ
คุณแพรวตาสีม่วงหนูน้อยคนนี้มีอาการตาสีน้ำเงิน
แล้วหลังจากมีการใช้ยาจนจบเรียบร้อยแล้วอาการโควิดหายไป
ตาที่มีสีน้ำเงินหายไปเหมือนกันคนก็เลยสอบถามทำไมตาเปลี่ยนสี
แล้วทำไมเปลี่ยนเป็นคนละสีรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจนสกุล
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
นี่ตอบยังยังไม่ตอบคำถามเอาตำแหน่งท่านไปก่อน
คำตอบอยู่ตรงนี้ฮะคุณสมบัติของยาฟาวิ
คุณสมบัติของฟาวิเนี่ยคือเรืองแสง

คุณสมบัติของยาฟาวิพิราเวียคือเรืองแสง
เมื่อมันไปสะสมในร่างกายมันจะไปอยู่ที่กระจกตา
จะไปอยู่ที่เล็บจะไปอยู่ที่ผิวหนัง
เรากินยาเข้าไปเนี่ยมันจะมีผลออกมาชัดเจน
แต่ผิวมันไม่ค่อยชัดมันไปเลยปรากฏที่ดวงตาของคุณแพลว
หรือสาวคนนี้แล้วจริงเนี่ยอาการแบบนี้เหมือนกับที่เรารับประทานแครอท

เวลาเราทานแครอทเข้าไปเยอะเนี่ย

ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใดทั้งสิ้น
ผลข้างเคียงก็มีมีแค่นี้จริง
หลังจากที่เราลดยาเลิกยารักษาหายแล้วเนี่ย

ยาตัวนี้ไปอาการที่มันเป็นแบบนี้
มันก็ค่อยจางหายไปเหมือนคุณแพลวเช่นเดียวกัน

ไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายใดทั้งสิ้น

หยุดยาปุ๊บไอ้ม่วงในตาก็หายไปนะคะ

เหมือนกับเวลาเราหั่นแครอทนึกออกไหม?

ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นหันมามองกันเนี่ยก็จะแบบตาม่วงๆนะใครที่กินกันนะคะ เขากินยากันหลาย ท่าน ครับ